ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังในการขับรถ
ที่ผ่านมาเรามีคนหัวร้อนที่เวลาบีดแร่ใส่กันก็จะหัวร้อนขึ้นเลยขึ้น
ครั้งนี้เป็นเพราะอิทธิฤทธิ์ของการเปิดไฟสูง
ไปดูมันเกิดเหตุการณ์อย่างไรขึ้นมาครับ
บอกแล้วไม่เชื่อ ถอยหลังเลย ถอย หลัง ถอยหลังสิ ถอยหลังหนีไปเลย ถอยหลังหนี ถอยหลังหนี ปิด กระจกสิ บอกแล้วอย่าถอยหลัง หนีไปสิ ยัง ปิดกระจกแล้วถอยหลังหนีไปเลพ่อถอยหลังถอยหลังพ่อถอยหลังถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เอาปิดพ่อ ปิด ปิดกระจก ปิดพ่อปิดกระจก ก่อน ย ถอยไป

คือแบบก็ไม่อยากจะให้ไป มีเรื่องกัน
เอาง่ายคือมากับพ่อแม่ลูกมาเต็มรถเนี่ยนะฮะ
คืออันนี้เป็นคลิปที่มีชื่อว่าเป็นอิทธิฤทธิของลำแสงไฟสูง
คือโอ้โหทำเอาชายคนขับรถเก่ง

ลงไปด่าทุบรถอย่าเปิดไฟสูงอย่าเปิดไฟสูง
แต่ไฟสูงเขาก็ทำมาให้ใช้เหมือนกันนะ

กรณีนี้เขาเปิดแบบไหนเหรอ

ที่ฝ่ายนี้เขาไม่ลงไปไม่งั้น

วางมวยแน่นอนคงจะบานปลายมากกว่านี้
ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบไปยังต้นคลิปนี้
ก็ไปเจอคนขับรถเจ้าของคลิปเขาเล่าแบบนี้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่แยกสารตายายที่เมืองทองธานี
ในเมืองทองนะครับที่นนทบุรี
รถเก๋งของคู่กรณีเนี่ยปาดเข้ามาก่อน

เขาก็เลยเปิดไฟกระพริบไฟหน้าใส่เข้าไป

ว่าเขาขับอะไรมานะฮะก็เลยติดต่อไปที่ศูนย์ของอิมแพคเมืองทองธานี
เพื่อไปดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ไปแจ้งความที่โรงพักปักเกร็ด
เพื่อให้ออกหมายเรียกคนขับรถเก่งคนนี้

มีทะเบียนมียี่ห้อของรถและเห็นใบหน้าของคนก่อเหตุด้วย
คือไฟสูงเขาก็เอาไว้ใช้เตือน

มารยาทในการเปิดไฟสูงมีนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าไฟสูงจะถูกเปิดก็ต่อเมื่อขับรถในที่มืดจะได้เห็นสภาพได้
เปิดไฟสูงเมื่อต้องการขอทางรถข้างหน้าที่ขับช้า

คือแต่ไม่ใช่เปิดแบบกระพริบรัวๆๆๆๆอันนี้ก็จะ สะกิดต่อม สะกิดต่อมเหมือนกันบีบแตรรัวๆๆๆได้เหมือนกัน แต่อย่าปาดค่ะคุณผู้ชม ปาดก็ไม่ควรนะตรงนี้ มันเหมือนการด่า อันนี้มันการด่า